นะคะ ไฟป่า เก้า จังหวัดภาคเหนือ โอ้โห ไหม้ต่อเนื่องนะคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่เขาช่วยกันดับไฟเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเมื่อวันที่หกเมษายนช่วงประมาณตีหนึ่ง
มีอาการปวดท้องปวดศีรษะรุนแรงแล้วก็อาเจียน
แต่ว่าสุดท้ายล่าสุดเจ้าหน้าที่คนนี้เสียชีวิตแล้วอะค่ะ
นายวิเชียนพานุเรศอายุห้าสิบสองปีพนักงานดับไฟป่า
ตำแหน่งบุคคลภายนอกประจำสถานีควบคุมไฟป่าเขาใหญ่
ได้รับคำสั่งไปช่วยปฏิบัติงานสนับสนุนการควบคุมไฟป่า เก้า จังหวัดภาคเหนือ
แล้วก็อยู่ประจำสถานีควบคุมไฟป่าพระบาทม่อนพระยาแช่อำเภอเมืองลำปาง
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ปรากฏว่าช่วงวันที่หกเมษายนประมาณตีหนึ่งมีอาการปวดท้องปวดหัวอย่างรุนแรง
อาเจียนจนเลือดฝอยในสมองแตกอะค่ะต้องส่งเข้ารักษาในโรงพยาบาล
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมานายวิเชียนเสียชีวิตแล้วนะคะ
ครอบครัวเพื่อนร่วมงานผู้บังคับบัญชาเสียใจนะคะ
ที่อาคารนิติเวชโรงพยาบาลลำปางค่ะ
รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นายจงคล้ายวรพงศธร
ก็ไปเป็นประธานรดน้ำศพนะคะแล้วก็ไปให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
แล้วก็บอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น
อนสังคมอย่าตำหนิผู้ปฏิบัติงานที่ทุกฝ่ายทำงานกันอย่างเต็มที่
ถ้าจะตำหนิตำหนิคนจุดไฟเผาป่าดีกว่า
เพราะนี่คือต้นเหตุที่ทำให้เกิดการสูญเสีย ปีนี้มีคนเสียชีวิตจากการช่วยดับไฟป่าแล้วสามคนนะคะ
บาดเจ็บอีกแปดคนค่ะ ทางด้านของน้องสาวของภรรยานายวิเชียน
นางสมบัติมะดงอายุสี่สิบปีบอกว่าก่อนที่นายวิเชียนจะได้รับคำสั่ง
ให้ไปช่วยปฏิบัติภารกิจดับไฟป่าที่ภาคเหนือตัวเองชวนไปเที่ยวค่ะชวนไปพักผ่อนที่ยะลา
แต่นายวิเชียนบอกว่าไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวขอตายในไฟป่าอย่างนี้เลยอะ
ตอนนั้นอาจจะพูดเล่นเพราะว่าตัวเองอยู่ ทำงานอยู่ตลอดไง
แล้วมีภารกิจต้องไปช่วยดับไฟป่าที่ภาคเหนือ
บอกไปไม่ได้หรอกตายในไฟป่าเนี่ยเธอก็เลยบอกว่าอึ้งนะเหมือนเป็นลางบอกเหตุ
ซึ่งสุดท้ายก็มาเสียชีวิตกับไฟป่าจริงนะคะ
แต่ว่าทางครอบครัวภูมิใจนะคะที่นายวิเชียนเสียสละชีวิตเพื่อช่วยชาติในครั้งนี้
หลังจากทำพิธีรดน้ำศพเสร็จสิ้นก็จะเคลื่อนศพนายวิเชียนไปที่อำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
นายวิเชียนเริ่มปฏิบัติงานดับไฟป่าสถานีควบคุมไฟป่าเขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อะค่ะ เป็นเพียงลูกจ้างชั่วคราวแต่เป็นเสาหลักของครอบครัว
ภรรยามีอาชีพรับจ้างทั่วไปมีลูกสาวคนนึงนะคะเรียนอยู่มห้า
เหตุการณ์แบบนี้ถือว่าทางครอบครัวก็ต้องสูญเสียเสาหลักไปนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ด้านนี้นะฮะการดับไฟป่าการตรวจสอบพื้นที่ป่าเนี่ย
บางทีเป็นอาสา เป็นเจ้าหน้าที่ลูกจ้างเงินเดือนนิดเดียว ใช่ค่ะ

เงินเดือนน้อยมากนะฮะเราต้องให้กำลังใจเขานะครับ ใช่